คะกลับเข้ามาที่กรุงเทพคุณจำได้ไหมคะ
จะมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ทางด้านของผู้ว่าก ทมมีการให้พวกเหล่าบรรดานักโทษครับ
ที่เป็นผู้ต้องขังในเรือนจำออกมาช่วยกันลอกท่อ
วันนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าพนักงานเหมือนกันที่จะมาช่วยลอกท่อเพราะอะไร
เพราะในช่วงภาวะแบบนี้เราไม่รู้จริงฝนตกลงมาหนักเมื่อไหร่
น้ำก็จะท่วมขึ้นมาอีกทีนี้เราก็ไปเห็นความน่ารัก
อีกมุมหนึ่งของแม่ค้า ที่เขาขายอาหารอยู่ตรงนั้น ครับ
เรียกพนักงานค่ะบอกว่ามามามามากินข้าวเถอะเจ๊เลี้ยงเอง
เดี๋ยวลองดูว่าเจ๊เขาเลี้ยงอะไรค่ะ
วันนี้มีคนมาลอกท่อเลยไปเรียกเขามากินข้าว
เลยจัดให้เต็มๆจะได้อิ่มกันทุกคนค่ะเขาก็เกรงใจ
แถมยังถามบอกว่าพวกผมตัวเหม็นตัวเปียกนั่งโต๊ะนี้ได้เหรอครับ

พอเห็นเขากินอย่างอร่อยคนให้ก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะกินไม่หมด สุดท้ายกินเกลี้ยงเลย
แสดงว่าอร่อยหรือแสดงว่าหิวก็ไม่รู้เหมือนกัน
เที่ยวหน้ามากินใหม่นะครับ
หิว เมื่อไหร่ก็แวะมา ขาหมูร้าน นี้ด้วยนะ ยังไง เนาะ ได้คุ้นๆนะเออ
ร้านข้าวขาหมูก๊วยเจ๋งสาขาหนึ่งแฮปปี้แลนด์
เสียงเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเรียกกันเจ๊เขาอาจจะเรียกตัวเองว่าเจ๊เจ๊ใช่ไหม
แต่คนอื่นเนี่ยเขาจะเรียกกันว่ายายไหม เมื่อวันก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามีคนงานเป็นลอกท่ออยู่ตรงตลาดแฮปปี้แลนด์นี่แหละ
ทีนี้เจ๊หรือว่ายายไหมเนี่ยเขาก็เห็นว่าอ้าวคนมาลอกท่อทำงานเสร็จแล้วคงจะเหนื่อย กลุ่มคนงานก็พากันเดินเดินอยู่แถวนั้นอะ
พอเขาทำงานเสร็จเขาก็จะหาอะไรกินกันโอ้ยฝนมันก็ตกลงมาตลอด
ยายไหมเจ้าของร้านนะคะยืนสับขาหมูฟุบฟุบฟุบฟุบฟุบฟุบเงยหน้าขึ้นมาเห็นเนี่ยพนักงานห้าคนเดินมาพอดี
หลายคนดูคลิปนี้แล้วบอกโอ้ชื่นใจจริง
แล้วขอบคุณด้วยน้ำใจหนึ่งมื้อนี้ของยายไหมที่มอบให้กับคนงานลอกท่อ
เขาบอกว่าข้าวหนึ่งมื้อเนี่ยต่อชีวิตคนทำงานได้อีกหนึ่งวัน
ที่สำคัญขวัญมองแบบนี้นะมันเป็นหนึ่งในกำลังใจด้วย ครับ อืม
ในช่วงเวลาที่เราเจอกับหลายปัญหาน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ